คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านั้นไปแล้วหนึ่ง

ก่อนหน้านั้นก็คือนายไพรวัลนะคุณนะครับ
ที่ลาศิกขาจากการเป็นพระมหาภัยวันไปเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้มาถึงคราวของพระมหาสมปอง

แล้วก็เลื่อนวันลาศิกขาเร็วขึ้น
ใช่จากเดิมสองมกราคมซึ่งเป็นวันเกิดโยมแม่
ทีนี้จะเลื่อนเร็วขึ้นคือในปีนี้เลยนะคะ
ปลายปียี่สิบเก้าธันวาคม
ใช่นะฮะส่วนนี้บรรยากาศนะครับที่พระมหาสมปองเนี่ย
ไปกราบพระพยอมที่วัดสวนแก้ว
เพราะว่าพระมหาสมปองบอกว่าอยากจะมาลาศิกขากับพระพยอม
เพราะว่าเป็นพระที่เคารพเหมือนบีดาเลย

ตั้งแต่ช่วงเช้าพระมหาสมปองตลปุตโตพระนักเทศชื่อดัง
แห่งวัดสร้อยทองไปกราบลาพระราชธรรมนิเทศ
หรือพระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
หลังเปลี่ยนแผนลาศิกขาจากเดิมวันที่สองมกราคม

มาเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้แล้วนะครับ
เนื่องจากมีผู้ใหญ่ทักเรื่องเลิกเดิมไม่ดี
ก็เลยเชื่อตามคำผู้ใหญ่บอก
จึงเลื่อนเป็นวันลาศิกขาเร็วขึ้น
พระมหาสมปองเปิดเผยหมดเปลือกเหมือนกันนะ

ในเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีอันนี้คือเลิก
แต่ถ้ากองทัพสื่อมวลชนไปดักรอจำนวนมาก

เลื่อนเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีแทนนะครับ
ก็ยังไม่เปิดเผยรายชื่อวัดสำรองดังกล่าว
ให้สื่อมวลชนรอลุ้นกันเอง
ส่วนวันที่ สามสิบ ธันวาคมพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อทุกสำนักเลย
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยถามนะว่า
เหตุผลที่พระมหาสมปองจะลาศิกขาคืออะไร

แต่แน่นอนอาตมาก็ยังยึดถือหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา
แล้วก็บอกด้วยนะหลังจากลาศิกขาแล้ว
เราก็ถามไงพระมหาสมปองจะทำอะไรบ้างคะหลังจากนั้น
ท่านบอกว่าจะทำอะไรได้อีกเยอะเลย
ใช่ค่ะจะเปิดเฟสขายของเลย

ซึ่งสินค้าของอัตมาเนี่ยนะจะเน้นไปพวกน้ำพริก

ค่ายเพลงนี้ตั้งใจเลยจะปั้นศิลปินที่ฝีมือดีร้องดีเต้นดี
แต่อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถ

คือพระมหาสมปองท่านบอกว่าเหตุผลที่อยากลาศิกขานะ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกอิ่มในพระธรรมแล้ว

และอยากกลับไปดูแลมารดานะครับ
และคิดว่าถ้าลาศิกขาแล้วอาจจะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากขึ้น
หัวเราะได้มากขึ้นทำอะไรหลายอย่างได้มากขึ้น

เราก็จะมองออกว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี

ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าถามเรื่องการเมืองไง
ว่าเรื่องการเมืองเนี่ยมีคนชวนมีคนจีบไหม

ว่ามีนายวันอยู่บำรุงสสพักเพื่อไทยเนี่ยติด

แต่ถ้าเกิดว่านายศิระเจนจาคะพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ติดต่อมาก็เดี๋ยวพิจารณาดูอีกทีนึง
แล้วก็ถามด้วยนะว่าพระมหาสมปองสนใจเล่นการเมืองไหมคะ

ยังไม่คิดยังไม่คิดจะเล่นการเมืองในกรุงเทพ
อยากทำการเมืองระดับชาติ มากกว่าโอ้โห
เออเดี๋ยวฟังพระมหาสมปองหน่อยนะคะ ถือว่าอยู่ในหมวดเคยนั่งข้างๆกัน คิดไม่ออกนะจนขอบคุณไพวันที่ออกไปแล้วก็ มีเวที่ชัดเจน
ไหนดีไม่ดีได้ไม่ได้ก็รู้หมด ก็ว่ากลายเป็นสบายใจสบายใจนะฮะ อะไรที่ไม่ดีที่ไพวันทำทำไมไม่ทำ นี่นี่เราก็ถามด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าศึกมาแล้ว

ทนายฝีมือดีพร้อมสู้คดีแล้ว
เรื่องหนี้สินก่อนลาศิกขาเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสิบล้าน
พระมหาสมปองบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยปลดหนี้
อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญละกัน
คือเป็นข้อเสนอหนึ่งในข้อเสนอเหมือนกันนะ

บอกยมวันถ้าติดต่ออัตมาเป็นโคศกภักดิ์นะ

ล้านบาทหนี้สินของอาตมาเนี่ยช่วยใช้หนี้ให้หน่อย

ใช่ค่ะแล้วทีนี้วันนี้พระมหาสมปอง
ไปกราบลากับพระพยอมใช่ไหมคะ
ทางพระพยอมกรยาโนก็ให้พรกับพระมหาสมปองนะ
บอกว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยขอให้อย่าลืมความดีทำได้หมด
แล้วก็รูปมือบอกว่าทำอะไรก็ขอให้ขึ้นขึ้น
ให้หักออกเป็นดอกไม้เปลี่ยนสตูเป็นมิตร

แล้วก็ไม่เสียดายที่พระนักเทศชื่อดังศึกไปอีกรูป
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพระสงฆ์แล้วก็ยังได้พบปะกัน
ยังได้ร่วมงานกันที่วัดสวนแก้ว
แล้วพระพยอมก็บอกด้วยนะคะว่าศึกออกไปแล้ว

ซึ่งทางพระมหาสมปองเองก็รับนะ

เขามองภาพตัวแลดูดีเป็นบุคคลที่แลดูดี
จะพูดจะคิดจะทำอะไรอยู่ในคำพูดที่คนชมว่า
แม่ศึกออกมานี่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ก็ยังเป็นคนแลดูดีกว่าคนที่ทั่วไปบางคนที่ไม่ดี
อย่าไปบอกว่าโอ้ศึกเราแย่กว่าเก่า
หรือแย่กว่าคนที่เขาไม่ได้บวชอะไรอย่างนี้
แค่ขออย่างเดียวขอให้ใครพูดกันมากว่า
เออคนคนนี้เป็นคนแลดูดี
แลดูดีง่ายๆ แล้วก็ทำง่ายได้ อืม นี่แหละค่ะก็ เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ครับอะ ใช่ก็ต้องรอนะดูฤกษ์ของวันศึกฮะยี่สิบ เก้า ธันวาคมนะครับก็คงมีนักข่าวไปติดตามทำข่าวเยอะเลยแล้วก็ดูชีวิตหลังจากศึกและออกมาเป็นฆราวาส ใช่ ค่ะ ใช่อืม